คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะหน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะ
ก็ยังคงมีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่มีการจัดงานแสดงดนตรีขึ้นค่ะ
ซึ่งเป็นการนำบทเพลงพระราชนิพลรวมไปถึงบทเพลงแห่งความทรงจำนะคะ
กว่าเรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมเอาหลายบทเพลงเลยนะคะ
โดยศิลปินกว่า สองร้อย ชีวิตด้วยกันค่ะมาร่วมถ่ายทอดนะคะ
วันนี้เรามีบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเราคุณปันจุติระดับเพชรค่ะ
บรรยากาศการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อขณะนี้ค่ะ
โดยมีประชาชนเดินทางมาร่วมดื่มดำบทเพลงของพ่อท่ามกลางดอกไม้ของญาติกันเป็นจำนวนมาก
น่าจะมีหลายคนที่จะต้องวิ่งหรือว่าไปร่วมกิจกรรมต่างๆด้วย
เริ่มต้นบรรยากาศด้วยภาพแห่งความจงรักภักดีที่ประชาชนคนไทย
พร้อมใจจุดเทียนส่องสว่างและเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันอย่างกึกก้อง
เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ต่อเนื่องกันด้วยการ ดื่มด่ำกับสุนทรีย ภาพของเสียง ดนตรี บรรเลงจาก วง บางกอกซิมโฟนี ออเคสตรา ครับผมแล้วก็ต่อจากนี้ไป นะครับหลังจากจบพี่ๆ วงคอส แล้วก็ เกสโนแล้ว ก็
พร้อมด้วยภาพแห่งความอบอุ่นจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลเชียงราย ที่รวมตัวกันร้องเพลง
พระราชาในนิทานและเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
จะนำเพลงพระราช ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้ ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่ บทเพลงไหน
กับการถ่ายทอดบทเพลงคนไทยของพระราชา
นำโดยคุณวุฒินันท์ ภิรมย์ภักดี แหนมรณเดช แดกร็อกไรเดอร์ ฟิล์มบงกช เป็นต้น
เรามีพ่อคนเดียว
คือในหลวงในใจ
เรามีชีวิตเดียวขอใช้ตามรอยพ่อไป
ด้านตัวแทนศิลปินคนบันเทิงอย่างเป๊กวงซิล
ที่มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงในครั้งนี้
และยังตั้งใจแต่งเพลงตามคำสอนพ่อ
บทเพลงใหม่เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตัวเขาเผยถึงความรู้สึกว่าแม้ขั้นตอนในการเรียบเรียงคำร้องจะยากกว่าทุกๆเพลงที่ผ่านมา
แต่ตัวเขาก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้สึกคิดถึงที่มีต่อพระองค์ท่านในฐานะประสบนิกรชาวไทย
ก็เป็นเพลงที่พวกเราวงซิลนะครับก็ทำขึ้นมาครับ

เรารู้สึกคิดถึงท่านนะครับแล้วก็ พอคิดถึงเนี่ยเราก็เลย ย้อนกลับ
ไปดู พวกพระราชกรณียกิจต่างๆเราดูเพราะว่าเราโตมากับท่านก็คือเราเกิดมาปุ๊บเราก็เห็นท่านแล้วไงครับ
เราก็ใช้ความรู้สึกตรงนั้นนะครับเขียนเพื่อเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่าน
บอกเลยว่าเป็นเพลงที่แต่งยากที่สุดอีกเพลงหนึ่งในชีวิตเลยครับ
เพราะว่ากว่าเราจะคำที่เลือกใช้หรือว่าอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่ามันต้องคัดกรองเป็นพิเศษ
แล้วก็ ผมว่ามันเป็น เป็นเขาเรียกการแสดงออกอีกอย่างหนึ่งของของศิลปินที่พึงกระทำที่ที่พึงจะทำได้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีเหล่าศิลปินคุณภาพร่วมถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์อีกหลายคน
สำหรับการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อจะจัดขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา

สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงราย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

คุณผู้ชมที่แพลนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ยังไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
ตีตัวไปชมกันได้เลยนะคะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ

น่าเสียดายวันพรุ่งนี้ต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ

แล้วก็ได้สัมผัสกับอากาศหนาวในช่วงนี้ด้วย